ทีนี้มาดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานเนี่ยเพิ่งออกไปใครถูกก็ยินดีด้วย
แต่ใครไม่ถูกเนี่ยชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอนะคะ ครับผม
แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นปัญหาข้างค้างมานาน
ก็คือเรื่องของการขายสลากเกินราคานะคะ
ทีนี้มีบางคนก็เสนอเรื่องของการรวมชุดเป็นสามใบบ้าง

แต่ว่าล่าสุดค่ะทางผู้ค้าสลากแล้วก็นักวิชาการออกมา
รวมตัวกันคัดค้านเลยนะบอกว่าจริงแล้ว
เรื่องของการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
ไม่ว่าจะเป็นรวมสามใบหรือว่าห้าใบ
อันนี้มันเป็นการแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
มันเป็นการเกาไม่ถูกที่คันคือคุณคันศอกอะ
แล้วคุณจะไปเกาหัวเข่าอย่างนี้มันไม่ใช่ไง

เขาก็เลยมีการเสนอมานะคะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าเสนออะไรบ้างนะคะ
โดยเฉพาะนายอำนวยกลิ่นอยู่นายกสมาคมคนพิการ
ผู้ค้าสลากแห่งประเทศไทยนะคะบอกว่า
การรวมสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นชุดละสามใบหรือห้าใบ
แง่ของผู้ค้าสลากอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ถามว่าเพราะอะไรก็จะทำให้ผู้ค้าสามารถขายสลากได้ง่ายขึ้น
แต่อาจจะไม่ได้เป็นการช่วยแก้ปัญหาเรื่องของสลาก
กินแบ่งรัฐบาลที่ขายแพงเกินราคา
อาจจะไม่ได้แก้ปัญหาตรงนี้ได้ตรงจุดมากนัก
เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเหตุให้ผู้ค้าบางราย
นำไอ้ชุดที่กองสลากออกมาสามใบห้าใบเอามารวมชุดกันอีก
เป็นชุดละหกใบชุดละสิบใบทีนี้ขายแพงขึ้นไปอีก
เนี่ยเขาบอกว่าปัญหามันกลายเป็นว่าปัญหาซ้อนปัญหาค่ะ
ดังนั้นก็เลยอยากแนะนำให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช้วิธีการที่ทำให้ผู้ค้ารายใหญ่รวมชุดได้ยากขึ้น

ส่วนท่านนี้นะคะอาจารย์สังสิทธิพิริยรังสรรค์
เป็นอีกหนึ่งท่านที่ก็คร่ำวอร์ดในวงการสลากกินแบ่งรัฐบาล